แล้วเล่าได้นะคะมันเป็นเรื่องหลอนจริง

แล้วก็ที่หมวกเขาเนี่ยมีกล้องติดหมวกด้วยนะคะ ผ่านไปเห็นที่ป้ายรถเมย์มีเด็ก ครับ
ชายอายุสักประมาณเก้าขวบยืนอยู่ค่ะ
ก็ถามน้องพ่อแม่อยู่ไหนเด็กก็ตอบแล้วก็ไปส่งที่วัด
ปรากฏว่ามาดูกล้องติดหมวก

แกไปทำอะไรก็เลิศ

กลัวขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
กรุณาดูให้จบจบนะคะ
เพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะทำคอนเทนต์หรือเปล่า
แต่มันมีเงาปริศนาอยู่นะคะ

แกะจากคลิปนี่แหละอะจุดเกิดเหตุก่อนนะคะ
ป้ายรถเมย์บริเวณหน้าซอยหาทัยราชย่านมินบุรีกรุงเทพค่ะ
คุณพี่ผู้ชายเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณศิวกรนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
พร้อมกับบอกว่าใครก็ได้ช่วยอธิบายผมที

ผมไปเจอเด็กชายยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมย์

ตอนกลับมามาดูกล้องติดหมวก

ในภาพในคลิปไม่มีเด็กครับ
ไม่แล้วตอนเรียกเนี่ยไอ้น้องคนนั้นที่เขาบอก

คลิปมันตัดไปตอนที่ถึงหน้าวัดนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวพยายามดู
ดูในคลิปนี้ว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า

ลองตามดูกับเราสักนิดหนึ่งนะคะ อืม
ดูหลายรอบตอนแรกก็ไม่เจอนี่วงกลมนี้ค่ะ

เฟรมนี้แหละค่ะปรากฏว่ามันมีภาพเงาเหมือนเด็กนั่งซ้อนท้าย
เจ้าของมอเตอร์ไซคันนี้พี่ดูออกไหม
ยังดูไม่ออก ต้องเพิ่มแสงให้มันสว่างสว่างนะฮะ
เออเนี่ยคือคือหลายคนเนี่ยเขาเห็นนะว่าเป็นแบบเป็นเป็นเหมือน เป็นเหมือนวิญญาณอะ
ค่อมก็คือเหมือนเชิญมาแล้วอะน้องก็มาจริง ใช่ค่ะน้องมาจริงๆอะนะอันนี้เนี่ย
ลองดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ
คือเงาหน้าคือเงาของคุณพี่เขา เงาสองคือเงาน้องเขาเหรอ ใช่อ่าอ่า

คือเหมือนไฟที่มันส่องจากถนนมาให้เห็นเงาของสองคนไง

ตอนแรกว่าจะไม่กลัวข่าวนี้แล้วนะขนลุกเฉยเลยว่ะ

มันช็อกมากนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้าช็อกจริงช็อกมากเลย
บาปบุญนี่คือสว่างแล้วเล่าได้ยังขนลุกขนาดนี้
คุณศิวกรนะคะก็มีการโพสต์อีกรอบหนึ่งหลังจากที่สอบถามกู้ภัย

ไปถามกู้ภัยที่เขาก็ประจำจุดแถวนี้
กู้ภัยบอกว่าจุดตรงนี้เมื่อหลายปีก่อนเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่
จากนั้นก็มีอุบัติเหตุเรื่อยมา
แล้วมีภาพที่คนถ่ายติดวิญญาณบ่อยมาก
กู้ภัยส่งภาพที่ถ่ายติดวิญญาณกลับมาให้คุณศิวกรดูภาพนี้ค่ะเห็นไหมในวงกลมน่ะ

นี่ดูไม่ออกนะแต่ขนลุกแล้ว
ยังไม่จบอีกใช่ไหมขนลุกเลย ใช่

คือพิกัดใกล้กันกับคนที่มารับน้อง

ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ครับ